ช่างเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับเชือกโรยตัว
เพื่อที่จะขึ้นไปทาสีบนตึกสูงใช่ไหมคะ
คืออาชีพนี้ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยง
โอ้โหหวัดเสียวเลยแหละ อันดับต้นเลยล่ะค่ะ
ทำงานบนตึกสูงตึกนี้สูงสามสิบสองชั้น

ปรากฏว่าเขากำลังทำงานอยู่
มีคนเนี่ยค่ะโผล่ขึ้นมาแล้วเอากันไกลตัดเชือกของเขาสองเส้น
โอ้โห ที่พยุงตัวโรยตัวอยู่เนี่ยแหละค่ะไม่รู้ทำไปทำไม เชือกที่พยุงตัวอยู่
ช่างถึงกับต้องขอความช่วยเหลือจากห้องข้างห้องนึง
ขอเข้าไปที่ระเบียงหน่อย มันไม่ปลอดภัย
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วจริงนะคะ
นางสาวประพันธ์วันเศษสิงค่ะ
เธอนั่งอยู่ในห้องพักชั้น ยี่สิบหก
ความสูงมันอยู่ตรงชั้น ยี่สิบหก นะคะคอนโดนี้สูง สามสิบสอง ชั้น เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ น้องน้องน้องลงมาแล้ว
แล้วเธอเห็นช่างทาสีที่โรยตัวทาสีนอกอาคาร
พยายามจะขอความช่วยเหลือเธอก็เปิดประตูระเบียงไปถาม
ช่างทาสีบอกขอเข้าทางระเบียงหลังห้องหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเชือกถูกตัดไปสองเส้นเขาลงไปข้างล่างไม่ได้
เธอก็เลยให้ช่างเนี่ยค่ะเข้ามาที่ระเบียงห้องของเธอนะคะ
ช่างทาสีคนนี้บอกว่าเห็นคนที่อยู่ชั้น ยี่สิบเอ็ด ยื่นมือมาตัดเชือกจนขาด

เขาบอกว่าโดนตัดเชือกอืม
เขาบอกว่าผมเป็นคนไม่กลัวความสูงเลย

ส่งให้เจ้านายพอวันนี้หยุดทำงานแค่นี้

ทำทำไมมันไม่ใช่เรื่องเขา

ไปตัดเชือกก็ส่งผลถึงชีวิตได้เลยนะคะ
นายสองซึ่งเป็นช่างทาสีคนนั้นเนี่ยนะคะ
ถามความรู้สึกเลยตอนนี้เขาบอกว่ายังหลอนอยู่เลยอะค่ะ
สูง ยี่สิบหก ชั้นโรยตัวทำงานอยู่ค่ะ
เขาบอกเวลาเดี๋ยวนี้เวลาทำงานนะ
แล้วมีคนมาจับเชือกเขากลัวเลย
ขนาดคนที่แบบทำงานเรื่องนี้เป็นอาชีพนะคะ

ล่าสุดนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
เข้าไปแจ้งความแล้วค่ะที่สพปักเกร็ดนะคะ
ให้ตำรวจตามหาตัวมือมีด
ที่ตัดเชือกมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไม่ใช่เรื่อง เล่นๆ นะแล้ว ก็พี่คนนี้ใจดีนะ อืม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ